สวัสดีครับหกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ
เรื่องเล่าเช้านี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ

สำหรับตัวแม่เองนะรักสรยุทธ์นะ
สุดหัวใจเลย ขาดไม่ได้
เช้าต้องดูเย็นต้องดู
ถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้